เอามาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยคดีใหญ่ค่ะ
สาวโรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีคนไปพบว่าถูกฆ่าเปลือยกาย
ทิ้งศพเอาไว้ในคลองเมื่อวานี้เรารายงานข่าวไปนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
นะคะแล้วก็พบรถต้องสงสัยล่าสุดเนี่ยตำรวจเตรียมจะเรียกเพื่อนร่วมงานนะคะ
มาสอบปากคำนะคะมาขอข้อมูลเพิ่มเนี่ยค่ะเราจะเห็นในกล้องนี้นะ
ว่านางสาวราพรอิ่มอาหารหรือว่าพรผู้ตาย
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านออกไปจากโรงงานตอนสองทุ่มสิบแปดของวันที่ยี่สิบหก
แล้วก็มีภาพผู้ตายเดินออกจากโรงงานมากับกลุ่มเพื่อน
อันนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเธอหายตัวไปแล้วก็มีคนมาพบศพถูกฆ่าเปลือยกาย
ทิ้งไว้ในคลองบางพระครูเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แหละจะเป็นกุญแจนะคะ
ที่ตำรวจเนี่ยจะตามต่อนะคะต่อจิ๊กซอไปนะคะ
ตำรวจเรียกเพื่อนร่วมงานของผู้ตายสามคนมาให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ
โดยภรรยาของเพื่อนร่วมงานผู้ตายเนี่ยบอกว่า
สามีเขาเล่าให้ฟังว่าหลังเลิกงาน
เห็นผู้ตายคุณพรขี่รถมอเตอร์ไซค์แซงไป
แล้วก็มีรถเก๋งนะคะรถกระบะสีดำ
ซึ่งไม่ใช่รถในพื้นที่ขับตามคุณพรไปด้วย
แต่น่าเสียดายที่ตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่มีข้อมูลว่าคุณพรล้มได้ยังไง
แล้วก็หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็เลยไม่มีใครรู้นะคะ

บอกด้วยว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
เคยเห็นคุณพรมีปัญหาทะเลาะถกเถียง
กับพนักงานหญิงในบริษัทเดียวกันสองครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องเงินที่กู้ยืมไป
อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ
พอช่วงบ่ายเนี่ยสามีของผู้ตายนะคะ
ก็ได้นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ผู้สื่อข่าวได้ถามนะคะสอบถามก็ได้รับคำตอบสั้นๆ
บอกว่าไม่รู้ว่าภรรยา มีเรื่องกับใครนะคะ

ส่วนประเด็นที่เชื่อมโยงเรื่องปล่อยเงินกู้เนี่ย
ก็เป็นเพียงแค่การยืมเงินกันเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะชุดสืบสวนสพบังปะหัน
ได้สอบสวนพยานบุคคลแปดปากนะคะ

ก็คือชิงทรัพย์และปัญหาส่วนตัว
ส่วนเรื่องรถกระบะที่มีคนพบเห็นว่าขับตามผู้ตายเนี่ยนะคะ
ตอนนี้รอพิสูจน์อยู่เพราะว่าในจุดนั้นเนี่ย
มีชาวบ้านไปหาปลาแล้วก็มาทำนา
อาจจะเป็นรถของคนแถวนั้นหรือเปล่า
ตำรวจขอเวลาตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนค่ะ